มาดูเหตุการณ์เตือนภัยบนท้องถนนกันหน่อยค่ะ
คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์

โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยคือมันเป็นจังหวะเบียดนะคะ
มอเตอร์ไซค์สองคันเบียดกันแล้วก็ล้มไปกลิ้งกับถนนน่ะ

แต่ว่าโชคดีนะที่เขาใส่หมวกกันน็อก
แต่แหมคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเบียดเนี่ยนะ
ไม่ได้อยู่ช่วยเลยนะคือไปต่อเลยอะค่ะ
ซึ่งผู้หญิงคนที่เขาขับรถขับรถยนต์เนี่ยนะคะ

แล้วก็มีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ตามมาข้างหลังก็จอด

คลิปนี้ค่ะในเพจเขาแชร์

ชาวโซเชียลเขาก็วิภาควิจารณ์ถึงพฤติกรรมของมอเตอร์ไซค

ทีนี้ไทยรัฐทีวีของเราติดต่อไปที่คนเจ็บ

ผมอยากรู้คือจังหวะนี้คือทับศีรษะ
หรือว่าทับรถจักรยานยนต์กันแน่
คือเหตุการณ์นี้เขาเล่าให้ฟังนะ
เขาบอกว่าเกิดขึ้นตอนเก้าโมงเช้า
วันที่ สิบสี่ สิงหาแถวโลตัสมินบุรี
คือเขาก็โพสต์บอกว่าอยากเตือน

ต่อให้ระวังมากแค่ไหนแต่คนอื่นไม่ระวัง

มาจากไหนไม่รู้สอยผมจนร่วงลงไป
แล้วผมโดนรถยนต์สีขาวเหยียบเต็ม
เต็ม อ๋อเท่ากับทับศีรษะเนอะ

เหมือนทับอะไรสักอย่างเราก็เพ่งมองอยู่ว่าทับอะไร
ก็นี่ไง สรุปแล้วทับเข้าไปตรงศีรษะ
แต่โชคดีที่เขาใส่หมวกกันน็อก
คือเขาบอกว่าดีนะที่ผมรอดมาได้
แม้จะโดนรถยนต์คันขาวเหยียบไปเต็มน่ะ
คือ เออ แม่อันนี้คือหมวกกันน็อกช่วยชีวิตเลยนะคะ ใช่ครับ
แล้วก็ให้ชาวโซเชียลไปช่วยกันแชร์คลิป
ตามล่าผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปหน่อย
ตอนนี้เขาแจ้งความเอาไว้แล้วที่สนมีนบุรีนะคะ

แล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่าโดนรถเหยียบไปเต็มแบบนี้
เขาบอกว่าอ๋อพี่ผมไปเอ็กซาเรย์ศีรษะดูแล้ว
ก็ไม่เจอความผิดปกติอะไรไม่ได้มีรอยร้าว
ไม่มีภาวะเลือดคั่งอะไรเลย
แต่ผมปวดหัวแล้วก็มึนช่วงแรก

คือเขาก็ยอมรับว่าโชคดีที่เขาสวมหมวกกันน็อก
โอ้โหปฏิหารจริงเลยนะฮะ